กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้คดีโหดเหี้ยมคดียิงกันเสียชีวิตเยอะเหลือเกินทำร้ายกันเสียชีวิตเยอะเหลือเกินนะครับแต่ว่าข่าวนี้เนี่ยคงจะสะเทือนใจทุกๆท่านมากที่สุดนะครับวันนี้ตำรวจนายหนึ่งที่สุพรรณบุรีนะฮะเสียชีวิตเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเพราะว่าถูกกลุ่มคนเนี่ยเป็นแก๊งวัยรุ่นเนี่ยยิงจนเสียชีวิตในปั๊มน้ำมัน

เพื่อจะตามตัว ตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอนะครับ
ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ เดี๋ยวตรงนี้
จะกลับมาดูอีกทีนึงนะฮะว่าเจอใครแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ส่วนนี้คือภาพที่เกิดเหตุ ประมาณเที่ยงคืนกว่าคืนที่ผ่าน
มานะครับทุกผู้ชมครับตำรวจสพมสุพรรณบุรีได้รับแจ้งเหตุว่า
มีผู้ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสนะฮะก็ไปที่เกิดเหตุนะครับที่เป็น
ปั๊มน้ำมันนะครับ เป็นปั๊มน้ำมัน แถวแถวอำเภอเมืองนะฮะอยู่
หน้าศูนย์อาหารนะครับ ไปถึงพบผู้ที่ถูกยิงเป็นตำรวจนะฮะ
แล้วพอเสียชีวิตนี่เพื่อนก็โอ้โห มาถึงที่เกิดเหตุนี้ร้อง
ไห้นะครับ ผู้ที่ถูกยิงคือร้อยตำรวจรีชาญวิทย์ดิตเจริญอายุ
ปีนะหรือว่าหมวดโย่งนะครับมีตำแหน่งเป็นรองสารวัตรสืบ
สวน ตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี ตอนนั้นก็ถูกยิงนะฮะนอนหายใจ
รวยรินอยู่พยายามช่วยปั๊มหัวใจนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่า
สุดท้ายหมวดโย่งเสียชีวิตนะครับ ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุน
ปืนขนาดจุดสามแปดศูนย์ตกอยู่หนึ่งปลอกนะครับ นี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเห
นะครับ ส่วนตรงจุดที่นั่งใต้ต้นไม้อยู่ข้างที่จอดรถหน้า
ศูนย์อาหาร มีพวกขวดเหล้า ขวดโซดาขวดน้ำแข็งอ่าพวก น้ำแข็ง
อะไรพวกนี้นะฮะมีกับแกล้ม วางทิ้งเอาไว้ด้วย ที่ตู้จ่ายน้ำมัน
นี้ฮะจอดทิ้งอยู่หนึ่งคัน ก็เป็นของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุยิง
หมวดโย่งจนเสียชีวิต นี่นะฮะ ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าก่อน
หมวดโย่งจะถูกยิงจนเสียชีวิตเนี่ย มีกลุ่มวัยรุ่นประมาณเจ็ด
เทาแล้วก็มีจักรยานยนต์อีกหลายคันเข้ามาในปั๊ม พอเข้ามา ค่ะ
ในปั๊มเนี่ยมาถึงนี่ฮะที่ว่าตรงใต้ต้นไม้มีพวกขวด
เหล้าขวดโซดามีน้ำแข็งมีกับแกล้มเนี่ย มาจับกลุ่มนั่ง
ดื่มเหล้าร้องเพลง มีลักษณะเหมือนกับเปิดลำโพงให้เสียง
ดังด้วยนะฮะซึ่งปั๊มน้ำมันมันทำแบบนี้ไม่ได้ ใช่ไหมฮะแม้ว่า ค่ะ
จะเป็นปั๊มน้ำมันแต่มันเป็นที่ของเอกชน เขาก็มีกฎมี
ระเบียบอะไรของเขานะครับต้องปฏิบัติตามกฎหมายด้วยเรื่อง
หมวดโย่งเนี่ยท่านผ่านมาพอดีนะฮะผ่านมาพอดีก็เห็น
นะฮะก็เข้าไปว่ากล่าวตักเตือนกลุ่มวัยรุ่นนะครับก็ทำให้
เกิดความไม่พอใจกับผู้ชายกลุ่มนี้นะครับก็มีหนึ่งใน
กลุ่มผู้ก่อเหตุ อาศัยจังหวะที่หมวดโย่งเนี่ยไม่ทันมอง
เพราะมันมีอยู่หลายคนอยู่กันเจ็ดแปดคนเดินอ้อมไปข้างหลังหมวด
โย่งแล้วก็ชักปืนขึ้นมาจ่อยิงเข้าที่ตรงจุดที่เป็นท้ายถอย นะฮะ ค่ะ
กระสุนเข้าตรงจุดนั้นหนึ่งนัดหมวดโย่งก็ล้มลงนะฮะตรงนั้นนะฮะ
ตรงที่เกิดเหตุตรงจุดหน้าศูนย์อาหารส่วนกลุ่มพวกนี้เนี่ยรวม
มือปืนก็แยกย้ายกันวิ่งไปขึ้นจักรยานยนต์บ้าง
ขึ้นรถกระบะบ้างขึ้นรถยนต์บ้าง นี่ฮะแต่ว่าตัวผู้ก่อเหตุมือยิงเนี่ย
วิ่งไปขึ้นซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของเพื่อน แล้วก็ขี่หนีออกไปจากปั๊ม
มุ่งหน้าไปทางตะบนบางกุ้งนะฮะคนอื่นในกลุ่มก็วิ่งกันไป
นี่ฮะกระบะคันสีขาวคันนี้บางคนก็วิ่งไล่ตามเห็นไหม อืม
เพื่อนเกือบไม่รอนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นกระบะกันไปก็มีนะครับ
ขับแยกย้ายหนีกันไปนะครับนี่บางคนนี่เห็นไหมฮะ
ที่ว่าวิ่งขึ้นไปแล้วก็โดดขึ้นท้ายกระบะเนี่ย
บางคนก็ขี่จักรยานยนต์ซ้อนกันออกไปเด็กปั๊มพอได้ยินเสียงปืน
เพราะว่าเขาอยู่ตรงจุดหน้าศูนย์อาหารนี่ฮะ ก็วิ่งไปดูนะคะ
ก็วิ่งไปดูโอ้โหถือว่าอุกอาจมากนะครับเหตุการณ์นี้
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะมีวัยรุ่นที่อยู่ในกลุ่มที่ก่อเหตุยิงหมวดโย่งอะค่ะ
ไปที่โรงพักครับไปสพมสุพรรณบุรีนะคะ
ก็มีนายสมโพธิทองลิ้มหรือในกล้องอายุยี่สิบหกปี
นายนัทพลสันติธรรมเมธีหรือปุ๊กลุกอายุยี่สิบหกปี
นายมนชัยสนิทหันหรือรันอายุยี่สิบสองปี
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์พานายสิทธิพงศ์จ่าสะอาดอายุยี่สิบสามปี

ในกล้องบอกว่าที่มามอบตัวเนี่ยนะก็เพื่อจะมายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ผมไม่ได้ยิงนี่นะคะกล้องบอกผมไม่ได้ยิง
อยากจะขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยฟังเสียงกล้องค่ะ
ถึงเอาปืนไปเจาะยิงเผาขนขนาดนั้น

ยังไงมาครับตอนนั้นเราถึงไม่รู้ว่าเขาเป็นตำรวจหรือไม่

ทีมข่าวก็ไปคุยกับคุณตาของกล้องค่ะ
คุณตาเนี่ยอายุเจ็ดสิบสามแล้วนะคะคุณตาบอกว่าพอรู้ว่าหลานชายไปร่วมกันก่อเหตุยิงตำรวจ
นะตาตกใจมากไม่คิดว่าหลานจะทำก็มาติดต่อกล้องได้
ก็ถามกล้องว่ากล้องทำหรือเปล่ากล้องบอกตาว่ากล้องไม่ได้ทำ
แต่กล้องอยู่ในเหตุการณ์ก็เลยคุยกันว่าไปโรงพักไปมอบตัวดีกว่า
เพื่อยืนยันว่าตัวเองอะไม่ได้ยิงนางซ่อนกลิ่นเกรดศรีแม่ของกล้อง
ก็ยืนยันว่าลูกชายแม่ไม่ได้เป็นคนยิงนี่นะคะกล้องกับโม่งมือยิงเนี่ยเขารู้จักกัน
ที่บ้านก็เอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลานคือเขาไปด้วยกันจริง
แต่ตัวกล้องอะไม่ได้เป็นคนยิงตัวในโม่งเป็นคนยิงค่ะ บริสุทธิ์ มัน
บริสุทธิ์ใจเต็มร้อยเลยมันถึงได้บอกแม่พาหนูไปมอบตัวหนูจะเล่าความจริงให้เขาฟังให้หมดเท่าที่หนูรู้ที่หนูเห็น
ก่อเหตุมาเนี่ยเขามาคุยกับเราว่าอะไรบ้างมาบอกเราว่าอะไรบ้างแม่ ติดต่อกันไม่ได้ เข้าโทรศัพท์มันอยู่ที่นี่มันลืมฟ้าเอาไป
พอยิงกันปุ๊บคมคำมันก็วิ่งเลย
จนเช้ามาเห็นข้าวมันก็รู้สึกไม่ดี

เออมันก็ถึงได้ โทรห้าเป็นโทรศัพท์

หนูจะไปให้การกับตำรวจหนูจะไปมอบตัว

ครับณเวลานั้นคือกล้องได้ติดต่อมาหาคุณตาบ้างไหม

ก็ไอ้ตำรวจก็เอาอะไรล่ะ
โทรศัพท์เนี่ย ยึดไว้

ที่มันพูดนั่นน่ะ ว่ามันไม่ได้ยิน
ส่วนแฟนสาวของกล้องค่ะก็อยู่ในเหตุการณ์นะคะ

พึ่งบอกว่าเธอเข้าไปในปั๊มประมาณห้าทุ่มได้

รถของผู้ตายเข้ามาแล้วเข้ามาเตือน
แต่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนในกลุ่มไม่พอใจอะไรยังไง

พอยิงกันเสร็จพึ่งบอกพึ่งก็ตกใจเหมือนกัน
ก็นี่นะคะก็เลยออกมาพร้อมกับกล้องกับปุ๊กอะค่ะ
ออกมาจากที่ปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุพร้อมกัน
ทีนี้ค่ะคนในกลุ่มที่อยู่ในที่เกิดเหตุ

แล้วก็บอกว่าขอไปมอบตัวกับตำรวจ

บอกว่าในโม่งหรือนายสิทธิพงศ์จ่าสะอาด

ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านของในโม่งนะคะ
ไปเจอกับนางกิมเลี้ยงอายุสี่สิบสามปี
เป็นน้าสะพ้ายของในโม่งค่ะ
สะพ้ายคนนี้ก็บอกว่าในโม่งเองเป็นคนใจร้อน
แต่อยู่ในบ้านก็จะไม่ค่อยคุยอะไรกันสักเท่าไหร่

เพื่อนกลุ่มนี้เพิ่งมาสนิทกัน

โม่งออกจากคุกเมื่อเมษายนปีที่แล้ว
ช่วงปีใหม่เป็นต้นมาเนี่ยเริ่มสนิทกัน
หลังจากโม่ไม่ได้ทำงานออกจากบ้านบ่อยเลย
ทีนี้ไม่กลับบ้านบ่อยเลย
วันเกิดเหตุโม่งกลับมาอาบน้ำที่บ้านตอนเย็น

นี่คือโฉมหน้าของในโม่งนะฮะ
สะพ้ายบอกว่ามารู้ข่าวว่าอุ้ยในโม่ง
หลานตัวเองไปยิงตำรวจก็ตกใจนะคะ

เสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย

ก็มามอบตัวมารับโทษตามกฎหมายเถอะ
ไม่ได้อยู่นี้เป็นอาทิตย์ไม่ไม่ได้นอนบ้านเป็นอาทิตย์แล้วนะเพราะว่า พอพอเราถามแล้วเขาก็บอกว่าไปเช่าห้องอยู่จังหวัด เช่าห้องนู้นเช่าห้องนอนอยู่จังหวัดเพราะนู้นจะไปทำงานที่นู้นเขาบอกอย่างนี้แล้วเมื่อวานเนี่ย
เข้ามาอาบน้ำมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าน้าก็ถามว่าน้องจะไปไหนกันอะไรประมาณเนี้ยไม่คิดว่าเขาจะจะจะทำแบบนี้นะเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
นี่ฮะก็ในโม่งไม่อยู่ที่บ้านแล้ว

ที่บ้านบอกปกติก็ไม่ค่อยกลับเหมือนกันนะครับ
เคยมีโทษติดคุกมาก่อนนะครับ
นายสิทธิพงศ์จ่าสะอาดอายุยี่สิบสามปีหรือว่าในโม่ง
เผื่อใครพบเห็นนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ย

ค้นที่ห้องพักในพื้นที่ตำบลรั่วใหญ่

ที่ขี่จักรยานยนต์มาส่งในโม่งอะนะ

เพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีปืน
เดี๋ยวเผื่อผู้ต้องหาเนี่ยจะยิงต่อสู้นะครับ

ที่ในโม่งเนี่ยมาเช่าห้องอยู่นะฮะ

เพื่อนบอกในโม่งมาเช่าอยู่ที่นี่

เจ้าหน้าที่ก็ต้อง ตัดกุญแจเข้าไปนะครับ
เพราะว่านี่คือผู้ต้องหาที่ก่อคดีอุกชะกันเหลือเกิน

แต่พอตัดกุญแจเข้าไปดูในห้องเนี่ย

ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่มาให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับ
บอกว่าในโม่งเนี่ย ได้ว่าจ้างเธอให้ไปส่งที่บขศสุพรรณบุรี

นะคะจ้างว่าจะจ้างทำไมไม่จ้างว่าอย่างนี้ก็ยังไม่ได้เล่าให้แฟน

คือเธอก็ไม่รู้ว่าไปก่อคดีมา

บอกเดี๋ยวผมขึ้นรถบขศดีกว่า

สวมเสื้อยืดสีดำกางเกงยีนขายาว

ประมาณ หกโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าปลายทางเนี่ย

สักเที่ยงคืนกว่าให้เพื่อ
ขี่จักรยานยนต์เนี่ยกลับมาที่ห้องเช่า

บขศสุพรรณบุรีแล้วก็มีภาพมาซื้อตั๋ว
นะฮะแล้วก็ตอนนี้ต้องตาม

ที่จุดเกิดเหตุนะคะก็คือที่ปั๊มน้ำมันนะคะ มีตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
ตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีนำกำลังไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมตั้งแต่ช่วงสาย
มีการจำลองเหตุการณ์เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีและขยายผลค่ะ ทีมข่าวได้คุยกับผู้จัดการปั๊มและพนักงานในปั๊มนี้นะคะ
ผู้จัดการปั๊มบอกว่าเธอไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก่อนจะเกิดเหตุ
เด็กปั๊มรายงานว่ามีวัยรุ่นมารวมตัวกันมีการเปิดเพลงเสียงดัง
ว่าเปิดเพลงต่อลำโพงบลูทูธแต่เด็กปั๊มไม่เห็นว่าดื่มสุรากันหรือเปล่า
สักพักหนึ่งเด็กปั๊มโทรไปบอกว่ายิงกันมีเหตุยิงกัน
เธอก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะ ตำรวจมาตรวจสอบกล้องวงจรปิด
มีกล้องตัวหนึ่งบันทึกภาพขณะเกิดเหตุเอาไว้ได้ชัดเจนเธอก็ยืนยันว่าปกติทางปั๊มมีกฎอยู่แล้วนะคะ
ไม่ให้มานั่งมั่วสุมอะไรกันอยู่ในปั๊มมาดื่มสิ่งของมึนเมาอยู่ในปั๊ม
คือเขามีกฎห้ามอยู่แล้วพนักงานปั๊มก็จะคอยสอดส่องดูแลอยู่แล้ว
ก็จะมีการไปเตือนนะคะแต่ในบางครั้งเนี่ยก็ต้องระวังความปลอดภัยจากบุคคลภายนอกด้วย
ถ้าเกิดแบบเราเห็นเป็นเด็กแถวนี้อะไรอย่างนี้เราก็จะพูดเตือนพูดบอกค่ะ
แต่ว่าถ้ามือเป็นคนแบบเราไม่คุ้นหน้าคุ้นอะไรเราก็บอกเขาไม่ได้ใช่ไหมคะ
เราก็ต้องเสพความปลอดภัยของเราด้วยห้องเด็กด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ได้แต่มองเป็นหูเป็นตาช่วยกันดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมาไม่มีการดื่มสุราอะไรอย่างนี้ค่ะไม่มีเลย
กระทั่งเมื่อคืนที่เกิดเหตุอะค่ะน้องก็ไม่รู้ว่าพวกเขากินเหล้า
รู้แค่ว่ามามั่วสุมการเปิดเพลงเสียงดังแค่นั้นเอง

แล้วคือแบบมันก็ห้าทุ่มกว่าเนอะ
เด็กก็คงคิดว่าเดี๋ยวสายตรวจมาเดี๋ยวก็คงไปมั้งอะไรอย่างนี้ค่ะ
อย่างแบบที่ผ่านมานะคะก็คงจะเป็นงั้น
แต่ทีนี้เมื่อคืนมัน ก็คงแบบประจวบเหมาะพอดีคือ
คุณตำรวจเขามาเจอเขาคงมาเตือนแล้วค่ะ

เพราะว่าทีมข่าวของเราสำรวจเส้นทางว่า
ระหว่างปั๊มที่เป็นจุดเกิดเหตุ
กับบ้านของตำรวจที่ถูกยิงเสียชีวิตนะคะ

แต่ตำรวจแวะมาตรวจสอบดูแลความเรียบร้อยภายในปั๊มน้ำมัน

ก็ต้องตรวจสอบไม่ให้มีการมั่วสุมกันด้วย
นี่คือภาพของตำรวจที่เสียชีวิตนะคะ
ไปตรวจสอบเหตุการณ์มั่วสุมกันที่ปั๊มน้ำมัน
กลายเป็นว่าถูกยิงก่อนถึงบ้านแค่สองกิโล

คือท่านก็คงจะเข้าไปบอกว่า

คุณมาจับกลุ่มมั่วสุมดื่มโล่งดื่มเหล้าคือตามข่าวเนี่ยคือไปเตือนนะฮะ
ใช่ค่ะไปเตือนแล้วกลายเป็นถูกยิง

ก็อยู่ห่างจากบ้านของตำรวจที่ถูกยิงเสียชีวิตสองร้อยสี่สิบเมตรเอง โอ้นิดเดียว
หมายความว่านี่คือวัยรุ่นที่อยู่ในชุมชนครับ
นี่คือวัยรุ่นที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านของตำรวจที่เสียชีวิตอะคืออยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะ
นี่ค่ะ ทีมข่าวก็พยายามตามหาญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
ไปพบกับพี่สาวของภรรยาผู้เสียชีวิตเธอก็บอกว่าตอนนี้น้องสาวเสียใจมาก
เพราะว่าสูญเสียสามีไปอย่างกระทันหันที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวผู้เสียชีวิตเองเขาเป็นตำรวจน้ำดีช่วยเหลือชาวบ้านตลอด
แต่บางครั้งเนี่ยจะเป็นคนพูดจาตรงตรงครับ
พูดจาห้วนหน่อยแต่ก็ดูแลครอบครัวดีค่ะ
ชาวบ้านเดือดร้อนอะไรมาแจ้งอะไรก็พร้อมจะไปช่วยเหลือดูแลตลอดนะคะ
อย่าเปิดเสียงดังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่
แล้วทำไมเขาต้องทำถึงกับชีวิตอย่างนี้เพราะว่าเขาเป็นตำรวจแล้วไม่เชื่อฟังแล้วอย่างนี้
แล้วถ้าเป็นอย่างเราเราอย่างนี้ถ้าเราไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยดึกดึกดื่นตื่นอย่างเงี้ยเราจะมีความปลอดภัยไหมเมื่อวานเนี้ยเขาก็เล่าให้ฟังนะ
เขาว่าทำงานกับลูกน้องเขาอะเขาก็บอกกับลูกน้องเขาบอกว่าถ้าไม่อยู่แล้วเนี่ย
ก็ดูแลด้วยนะเนี่ยเอาใดไปซ่อมไว้เนี่ยจ่ายตังค์เขาแล้วอย่าลืมไปเอานะ
เขาก็พูดอย่างนี้เราก็ไม่คิดว่าจะเป็นลางหรือเปล่า
น้องสาวเล่าให้ฟัง อืม วันนี้นะคะครอบครัวของผู้เสียชีวิตเดินทางไปที่
สพเมืองสุพรรณบุรีก็ไปติดต่อดำเนินการเรื่องของศพนะคะ
ที่ชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ลูกสาวของตำรวจที่เสียชีวิต
พาแม่ไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่ม ภรรยาเองไม่ขอให้ข่าวไม่ขอให้ข้อมูลอะไรบอกแค่ว่าอยากให้จับคนร้ายให้ได้เพราะนี่เป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจมากนะคะตอนนี้ตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรีนำตัววัยรุ่นกลุ่มดังกล่าว ครับ
มามอบตัวเบื้องต้นนะคะสอบปากคำนะคะยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา
ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหานะคะส่วนคนก่อเหตุที่เป็นมือยิงอะค่ะ
ยังไม่ได้ตัวเลยยังจับตัวไม่ได้ แต่ก็มีเบาะแสข้อมูลนะฮะ อืม
ขึ้นรถบขศไป คือเหมือนที่ญาติของหมวดโย่งบอกเนี่ย ใช่
อันนี้ถูกที่สุดเลยนะฮะคืออย่างนี้ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเนี่ยจะทำยังไง
ขนาดตำรวจไปเตือนยังถูกยิงเสียชีวิตอะค่ะ อืม แล้วแสดงว่าไอ้พวกนี้มันมีปืน
สมมุติถ้าเราเดินไปแวะเพื่อจะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มกลางดึกแล้วเจอไอ้พวกนี้
ไม่รู้ว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจเผลอไปมองหน้ามาหน่อยหนึ่งเอาปืนยิงขึ้นมา อืม
จะทำยังไงเนี่ย อันตรายจริงค่ะ